เขาก็ยังไม่โอเคหรอกค่ะ

เปิดใจทั้งน้ำตากับทีมข่าว

มีความตั้งใจในการที่จะมาช่วยคุณแม่ของคุณแตงโมทำคดีนี้
แต่ไม่รู้ว่าไอ้ที่โดนแบบนี้ไปสะดุดขาใครเข้าหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาพร้อมจะไปมอบตัวกับสอนอที่ใกล้ที่สุด
จะขอประกันตัวแล้วจะมาสู้คดีให้คุณแม่คุณตังโมต่อ
แล้วหนี้สินทุกรายยินดียินยอมที่จะชดใช้
ทนายกฤษณะเนี่ยนะฮะมีโอกาสได้เปิดใจคุยกันกลางรายการไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับ
ถึงการเจรจากลายเกลี่ยกับเจ้าหนี้
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการตกลงหลังไมค์เรียบร้อยแล้วแหละ
ว่าจำนวนเงินบวกดอกเบี้ยถ้ามีการโอนกันเดี๋ยวนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย
คุณกริจก็คือจะไปถอนแจ้งความเลยไหมคะ
ถอนนะมันเป็นถอนฟ้องครับผมไม่ได้แจ้งความคดีนี้
ถอนฟ้องเลยไหมคะ ครับคุณคมกิจครับผมขอชี้แจงนิดนึงพอดี
บังเอิญว่าวันพรุ่งนี้มันมีงานของคุณน้องแตงโม
ซึ่งซึ่งผมเองเป็นทนายของคุณแม่น้องแตงโมอยู่
พอดีถ้าเกิดว่าผมเดินทางขึ้นไปผมเกรงว่าคุณแม่จะไม่มีทนายความ
ขอขอรบกวนพี่นะครับช่วยช่วยไปถอนแจ้งความให้ผม
เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้หลังไมค์เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกับทนายกิจสนะต่อนะ
เพียงแต่ว่าตรงนี้ขอเคลียร์ตรงเรื่องของคุณกฤษณะกับคุณกริจก่อน

คุณกริจยืนยันว่าถ้าคุณกิจสนะโอนเงินค่าเช็คเด้งพร้อมกับดอกเบี้ยให้

แต่มันไม่ได้สูงเกินไปอย่างนั้นใช่ไหมคุณกิต

เช้าวันนี้นายสิบประภาสชาญธีรเดชหรือว่านายกฤษนะฮะ

กฤษณะคือทนายของคุณแม่คุณแตงโม
ส่วนคุณกริจเนี่ยเป็นทนายคู่กรณีกับคุณกฤษณะนะ

ฟ้องนายกฤษณะหลังจากโอนเงินชดใช้จนเจ้าหนี้พอใจ
กลางรายการข่าวไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
โดยนายกริจเนี่ยบอกว่าหลังจากเมื่อวานได้พูดคุยกับทนายกฤษณะแล้ว
แล้วก็มีการโอนเงินกันแล้วนะครับแต่ไม่ขอเปิดเผยตัวเลขนะครับ
บอกด้วยว่าเงินที่ได้รับการชดใช้หนี้ครั้งนี้
จะนำเงินบางส่วนไปทำบุญให้คุณแตงโมด้วย
ซึ่งคุณกริจนะครับได้ประสานผ่านทีมข่าว
ขอช่องทางการโอนเงินช่วยงานศพของคุณแตงโม
ส่วนเรื่องการถอนฟ้องทนายกฤษณะนะครับ
ต้องรอคำสั่งสารในเย็นวันนี้หรือเช้าวันจันทร์นะครับ
แล้วก็ฝากถึงนะฮะทนายกิจสนะด้วยว่า
วิชาชีพของเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ดำรงตนอยู่ในความซื่อสัตว์ครับ